นาทีนี้เนี่ยโอ้โหร้อนระอุจริง
ทั้งเรื่องราวของดราม่าทั้งตัวของศิลปินเองนะคะ

ในฐานะเกอร์กรุ๊ปของเกาหลีที่ดังที่สุดในตอนนี้
ก้าวกระโดดโกยความนิยมเพิ่มจากเดิมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช่ค่ะ
คือต้องบอกว่านาทีนี้เนี่ยต้องยอมจริงนะ
เรียกได้ว่าดังแล้วก็ฮอตมากที่สุดในเอเชีย

แล้วก็ต้องบอกว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากเลย
เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีตั้งแต่อายุสิบสาม

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสนับสนุนผลงานเธอต่อไปนะคะ

เห็นไหมเมื่อวานเนี้ยจียอนเนี่ย
จะโดนไล่กลับเกาหลีเพราะว่ามีกระแสข่าวว่า

ทางนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวไล่จะย้อนกลับไปทางเกา